คุณผู้ชมมาเรื่องขอโชคขอพรกันดีกว่านะคะ
ใกล้แล้วอีกสองสามวันเองค่ะ
จะบอกว่าเมื่อวานค่ะที่วัดไซจังหวัดอ่างทอง
คุณดูสิวัดแทบแตก

เขามีพิธีเฉลิมฉลองรับขวัญไอ้ไข่
ที่มีการนำมวลสารจากกระถางทูบไอ้ไข่
มาจัดสร้างรูปจำลองที่วัดไซเท่านั้นแหละค่ะ
พอประชาชนรู้ข่าวก็ไปกัน
คุณไปกันเยอะมากแล้วก็มีการฉายหนังกลางแปลงแบบนี้ด้วยนะคะ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยพากันจุดทูบจุดเทียน
ปิดทองกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ
จ้องกันไป นี่ที่นั่นแหละค่ะ
ขันนมลนะคะโดยไอ้ไข่วัดไซเนี่ย
ว่าจากกระถังทูปไอ้ไข่ที่วัดเจดีจากนครศรีธรรมราช
หล่อจำรองเป็นรูปไอ้ไข่แล้วก็ให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาบขอพร
เพราะ มีการล่ำลือกันด้วยนะคุณ ว่าในยามค่ำคืนเนี่ย
ไอ้ไข่วัดไซเนี่ยจะมีการแสดงปาฏิหาริย์ปรากฏกายให้เห็นเป็นเด็กผมจุก
ชอบมาเดินเล่นอยู่ที่ที่วัดกับม้าแบบนี้ ม้านี่ชื่อว่าสงกรานนะเนี่ย
เห็นบอกว่าเด็กผูกจุกมัดจุกมาเล่นกับม้าแบบนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดสาขาของไอ้ไข่

มีสาขาไปหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่อ่างทองมันมีภาคเหนือด้วยใช่ไหม
ใช่สาขาอ่างทองก็อีกสาขาหนึ่ง
สาขาภาคเหนือที่วัดสรรมะเกียงตำบลสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดก็อีกสาขาหนึ่งค่ะ
ชาวบ้านพอรู้ว่าจะเปิดเป็นสาขาใหม่
มาเลยค่ะมาร่วมพิธีบวงสวงไอ้ไข่ขนาดเท่าตัวจริง
เขาบอกจากฐานถึงศีรษะรวมสองเมตร
อกจากนี้มีอีกหนึ่งขนาดนะขนาดหนึ่งร้อยเซนติเมตรด้วย
อันเชิญมาจากไหนบอกว่าอันเชิญมาจากเหมือนกันเลยบอกมาจากออริจินัล ครับ
วัดเจดีใช้เลิกงามยามดี สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีของวันที่ สิบสาม กันยายน
ใช้เวลาในการบวงสวงสองชั่วโมงค่ะ
นี่ค่ะประชาชนไปเต็มหมดเลย
จากประชาชนแล้วเขาบอกมีผีเสื้อสีดำเต็มเหมือนกัน
จุดที่บวงสวงบินปุ๊บพับหมดเลย
บอกแบบนี้อาจารย์ผู้ประกอบพิธีนะคะก็ชี้ให้ดูผีเสื้อ
แล้วก็บอกว่านี่ไงเป็นสิ่งที่ไอ้ไข่เขารับรู้แล้วถึงพิธีนี้
ก็เลยมีผีเสื้อมาบินและไอ้ไข่มาอยู่ที่วัดแห่งนี้
มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากจนประสบปัญหาความเดือดร้อนในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า
แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานนะคะได้ทำพิธีขอโชคขอลาบอย่างใกล้ชิด
เขาบอกใช้คำว่าอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดปะล่ะ
ก่อนที่แต่ละคนจะรีบเดินไปที่แผงสลากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปเดินไปที่แผงสลากค่ะเรียงรายและเขาบอกว่าแถวนั้นเกลี้ยงแผง
เรื่องมันเศร้าเข้าวัดดีกว่า เผื่อจะได้อะไรกลับมาบ้าง

อันนั้นสาขาเชียงใหม่นะผมพาไปสาขาที่นครสวรรค์

เออก็มีเหมือนกันแหละครับพิธีเปิดเนธไอ้ไข่เหมือนกันล่ะนะฮะ
แต่ว่าที่ภาพนี้ให้ดูก่อนเป็นร่างทรงผู้หญิงคนนี้นะ
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นการเข้าทรงนะฮะ
บรรดานักเสียงโชคก็ไม่พลาดแหละก็ไปดู
เพราะว่าร่างทรงเขายกมือทำไมก็ไม่ทราบ

เมื่อกี้ยกมือทำนิ้วทำมือทำไม้เนี่ย
อันนี้อยู่ที่วัดตะเคราะห์ลาศนะฮะ
อยู่ที่ตำบลสำโรงชัยอำเภอภัยสาลี
ซึ่งทางด้านของพระอธิการชาญชัยเจ้าอาวาส
หลังจากที่ลูกศิษย์ได้มีการอัญเชิญมาจากนู่นแล้ว

เป็นการทำพิธีเบิกเนธหรือว่า
เปิดเนธนะฮะเพื่อให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่ไปกราบไหว้บูชา
ช่วงทำพิธีก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะผู้หญิงชุดขาวเข้ามานะฮะ
แล้วก็ไปนั่งทำพิธีองค์ลงเจ้าเข่าทรงอะไรแบบนี้แหละฮะเขาบอกว่า
ไปทำอยู่หน้าสารไอ้ไข่แล้วก็มีคนเห็นว่าเขาเนี่ยของเข้าพอดี
นะฮะแล้วก็ไปดูเขาก็ยกมือยกไม้ขึ้นมาชาวบ้านก็แห่ไปดูกัน
นะแล้วก็มีการจุดประทัดเส้นไหว้เป็นพันพันนัดนะ
เสียงโชคก็ไม่พลาดก็ไปดูเลขหางประทัดกันโอ้คนไปเยอะ
คุณผู้ชมคนไปเยอะมากเดี๋ยวจะมีบรรยากาศการจุดประทัด
อันนี้เขาแจกของด้วยนะนะฮะนี่เห็นไหมก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของไอ้ไข่
จากวัดเจดีแต่ว่าไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ค่ะ ไปกันที่หนองปลิง
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไปที่วัดน้ำดิบหรือชาวบ้านเรียกว่า
วัดเชตวนารามนี่ค่ะคุณผู้ชมคือเมื่อก่อนนี้นี่กุมารปิ่นแก้วนะฮะ
เพชรนะฮะเมื่อก่อนมีแต่กุมารปิ่นเพชรใช่ไหม
ที่ประชาชนชาวบ้านเนี่ยเข้าไปขอโชคขอลาบแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้
กุมารปิ่นเพชรมีเพื่อนแล้วเพราะว่าที่นี่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมเขาได้มีการเชิญไอ้ไข่แห่งวัดเจดีเนี่ย
มาที่นี่ด้วยนะคุณแล้วพอมีทั้งกุมารปิ่นเพชรมีทั้งไอ้ไข่
ชาวบ้านก็เรียกตาไข่นะคะโอ้โหคราวนี้ยิ่งเพิ่มความศรัทธาความเชื่อของประชาชนไปอีกค่ะ
ประชาชนแห่กันไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากรูปหล่อของกุมารปิ่นเพชร
นั่นไงคุณเห็นไหม นั่นแหละฮะมันก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งที่พึ่งทางใจของหลายๆคนเนาะ ใช่
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีมันก็ต้องหารู่ทางทำให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีทั้งกุมารปิ่นเพชรมีทั้งไอ้ไข่รวมกัน
ทั้งสองเป็นสิ่งเหนือกับเสือใต้เพราะฉะนั้นยิ่งเพิ่มความขลังเข้าไปอีก โอ้โหอะ
มาดูกระแสแรงศรัทธาต่อไอ้ไข่ยังมีมาต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม
ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีก่อนเลยวัดแห่งนี้ค่ะ
เขามีพิธีเบิกเนธบวงสวงรูปหล่อไอ้ไข่นะคะเห็นไหมเนี่ย
และมีการปลุกเสกพระสังกระจายด้วยนะคะ พระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสวัด
แล้วก็พระเถรานุเถระคือพระอาจารย์ผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะคะ
พระระดับผู้ใหญ่ทั้งนั้นของจังหวัดมาร่วมพิธี
ที่เราอ่านข่าวเราเรานับไม่ไหวแล้วนะว่ามีกี่วัดที่มีไอ้ไข่นะ
สาขาย่อยเยอะมากนะ ถึงต้องใช้คำว่ากระแสศรัทธา
เพราะมันไหลไปไม่หยุดนิ่งเลยค่ะไหลเชี่ยวด้วยไหลแรงด้วยไปทุกที่เลยนะคะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยนับชีวิตแล้วมาร่วมกันพันกว่าคนนะคะ
ที่วัดแห่งนี้ค่ะสังขจายเถระอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
มีพระครูสุนันทโชธหรือว่าหลวงปู่นิ่มโชธโมพระ
เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพระครูสิริกิติคุณเจ้าอาวาสวัด
พร้อมด้วยพระเถรานุเถระนะคะร่วมกัน
อธิษฐานจิตครั้งนี้คุณเห็นไหมนั่นน่ะไอ้ไข่แห่งวัดเจดี
มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะ กระเบนแดงด้วยนะ
ใช่แล้วคนที่นำไอ้ไข่มาเนี่ยก็คือนายสำอางโฉมวงอายุหกสิบห้าปี
เอามาที่นี่ทำไมเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคือเคยเกิดปฏิหาร
พินิหารจากไอ้ไข่นี่แหละเพราะเขาเคยขอขอให้กิจการรุ่งเรือง
รุ่งเรืองจริงประสบความสำเร็จก็เลยนำรูปหล่อไอ้ไข่เนี่ย
ถวายที่วัดเพราะอยากให้ บุญบารมีของไอ้ไข่เนี่ย
ได้เป็นที่รู้จัก ประจักษ์แก่คนในพื้นที่นะคะนี่มีการจุดประทัดด้วย
หนึ่งแสนนัดนะคะพอจุดเสร็จปุ๊บสิ่งที่ชาวบ้านทำกันคือ

เลขหางประทัดเอามาดูกันค่ะไม่ต้องตีความเลยนะคะ
เพราะเขียนเป็นตัวเลขตรงตรงเลยแต่ที่ต้องตีความเนี่ย
ก็คือน้ำตาเทียนอืมน้ำตาเทียนแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยชาวบ้านคุณ
สมมุติว่าสามคนดูพร้อมกันเนี่ยเห็นเป็นเลขเดียวกัน
แปลกไหมปกติเนี่ยถ้าเกิดเรื่องของความตีความเนี่ย
การตีความเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันไง อันนี้นี่นี่เลขหางประทัดค่ะ ส่วนน้ำตาเทียนก็อีกที่หนึ่งนะ ค่ะ
เลขหางประทัดก็มีคนเขียนไว้ใช่ไหม อ๋ออันนี้น้ำตาเทียนนะ นี่ไงคุณเห็นไหม
อแล้วแต่จินตนาการคุณผู้ชมนะครับ มองยากแต่มองออกเหมือนกันแหละ มองยากนะเอาจริง
เอาจากสุพรรณบุรีนะคะมาที่ฉะเชิงเซาค่ะ
วัดคลองสอง อำเภอแปลงยาวหลายคนบอกมีอะไรเหรอมีพระพุทธรูปหรือเปล่า
อะไรล่ะ เออมันฉุดไม่อยู่จริงจริงนะ มีไข่เหมือนเดิมค่ะ
มีตะไข่เหมือนเดิม เป็นรูปจำลองกุมารเทพไอ้ไข่จากวัด เจดีย์อำเภอ
ชนนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าอัญเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้เลยนะ
และชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ มีการจุดประทัดเมื่อวานนี้หนึ่งหมื่นนัดค่ะ
ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคนะคะหลังจากที่ทนฟังเสียงปั้งปั้งปั้งปั้ง
หนึ่งหมื่นครั้งแล้ว รอใจจดใจจ่อ ปลายประทัดหรือหางประทัดเขาบอกว่า
โดนแน่งวดนี้โดนแน่นะคะเอาเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวบ้านปกติ
เอามากราบไหว้หรือว่าแก้บนไอ้ไข่นี่ก็เป็นของที่เขาบอกต่อกันมานั่นแหละนะคะ
ขนมเปี๊ยะน้ำแดงชุดทหารรูปปั้นไก่ชนหนังสติ๊กและประทัดค่ะ
อะยังไม่หมดนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เราย้ำเสมอว่าคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณด้วย
นะครับกับเรื่องของความเชื่อต่างแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือวัดสังกษีครับอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านมากมายเหลือเกินครับนักเสี่ยงโชค
ที่นี่เขานับนับดูเนี่ยห้าพันกว่าคนนะคุณเยอะนะ
ไปร่วมพิธีแห่รูปหล่อไอ้ไข่เข้าสู่สาราหลังใหม่ครับ
นะเพราะว่าชาวบ้านเขาได้ร่วมใจการบริจาคเงินสร้างขึ้นมานะฮะ
หลังจากที่มาขอแล้วรับทรัพย์รับโชคกันไปถูกรางวัลกันมาหลายงวดก็เอาเงินมาถวายไง
ก็สร้างสาราใหม่ให้นะฮะหลังจากนำรูปปั้นไอ้ไข่มาตั้งที่สาราแล้วจู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวจับตาดูให้ดีนี่ฮะผู้หญิงคนนี้ล้มลงร้องไห้ฟูมฟาย
แล้วพูดดีใจดีใจ ชาวบ้านก็บอกโอ้ตะไข่มาเข้าหรือเปล่า
แล้วบอกดีใจได้อยู่สาราหลังใหม่หรือเปล่านะ พระที่เห็นนี่คือเจ้าอาวาสนะฮะ
ท่านก็ประพรมน้ำมนต์ให้แล้วกันจนอาการของผู้หญิงคนนี้สงบลงนะฮะ
แล้วก็ยังมีอาการสั่นอยู่บ้างนะฮะแล้วก็ไปชูก้านทูบที่จุดแล้วเนี่ยนะ
พร้อมตะโกน ตะโกนออกมาเป็น นับหนึ่งถึงสิบหรือเปล่าไม่รู้
ตะโกนออกมาให้ได้ฟังกันด้วยไม่รู้มีเสียงหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านเองก็เอาสิ่งที่เธอตะโกนออกมาไปทำบุญ
เธอตะโกนจังหวะนี้แหละฮะ ค่ะ
ต้องกลับหัวด้วยนะครับกลับไปกลับมา
เพิ่งจะทราบว่ามีเคล็ดลับนะ

เอออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนอะเอออะ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่ยังอยู่ในเรื่องราวของไอ้ไข่นะคุณ

ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ปกตินี่ไปไหว้กุมารทองน้องก้าวเลิฟใช่ไหม

แล้วยิ่งใกล้จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแน่นวัดเข้าไป

นี่จะบอกว่ากุมารทองน้องก้าวเลิฟเขามีเพื่อนแล้วนะ
เพื่อนของเขาคือคือไอ้ไข่แห่งวัดเจดีเห็นไหมเนี่ย
มาแบบนี้ค่ะรูปลอยไข่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ที่วัดเช่นเดียวกันนะคะ

รูปลอยไข่เนื้อทองเหลืองรมดำ
คุณสุรินฝึกฝนแม่ค้าขายข้าวแกงจากกรุงเทพ
เอามามอบให้กับที่วัดถวายให้กับอาจารย์แป๊ะนะคะ
แล้วมีการทำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ห้าหม้อ
มาแจกให้กับคนที่อยู่ในวัดด้วยนี่ค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศแบบนี้คุณสุรินเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้โชคได้ลาบจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟไปสองครั้ง
ถูกรางวัลรับทรัพย์ไปล้านกว่าบาทแล้วก็ได้บนบานกับน้องก้าว
บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่อีกครั้งเดี๋ยวจะนำรูปหล่อไอ้ไข่มาถวายวัด
เพื่อให้อยู่เป็นเพื่อนกับกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
พอได้สมใจก็ต้องทำไงแก้บนสิใช่ไหม
แล้วนี่ค่ะพร้อมกับจุดประทัดหนึ่งแสนนัด
แสนนัดไม่พลาดเลยนะ
ที่คนแถวนั้นก็จะไปดูหางเลขประทัดคุณขนลุกเลยอะ
เพราะเลขนี้มันตรงกับเลขที่คุณอ่าน
เมื่อกี้อะนะ อ๋อ ที่คุณผู้ชายเขาขานมา เออมันแปล

แล้วจะบอกว่าเลขนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ขายหมดเกลี้ยงแผงแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศทั่วทุกเกือบทุกจังหวัดแล้ว
ฉันฟังข่าวแบบนี้แล้วมองเลยขาขึ้นของคนขายประทัด

ฝากคลิปฝากคลิปค่ะเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปมา
เดี๋ยวจุดประทัดด้วยยังไม่ต้องแก้บนจุดประทัดไปก่อนเลย
ถ้าเข้านะแต่ผมจะเอาแป้งไปรูปตัวคุณ
นะครับ ปทุมธานีค่ะพาวกกลับมานิดนึง

เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บให้หมดนะคะ
ไอ้ไข่ค่ะวัดบึงบา

นี่เป็นชื่อเล่นนะแต่ชื่อจริงคือวัดบึงบาประพาสวัสดิ์
คลองสิบหนองเสือค่ะ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางไปกราบไหว้
สิ่งที่ต้องไปกราบไหว้ก่อนก็คือพระพุทธรูป
ภายในสาลาเพื่อความเป็นสิริมงคล
และเมื่อวานนี้มีเป็นวันหยุดเวลาเยอะ
ก็เลยแวะไปไหว้ไอ้ไข่สักนิดนึงเพราะว่าที่ตรงนั้นก็มี
และประกอบกับอีกสองวันใกล้จะออกแล้ว
รางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
นางสาวบุญชูอุ่นเผื่อนอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เป็นคนในพื้นที่แถวนั้นแหละอยู่คลองสอง
เขาบอกว่ามากับครอบครัวเป็นครั้งที่สองแล้ว
และครั้งที่สองนี้ไม่ได้มากราบไหว้ขอพรเฉย
มาแก้บนสิ่งที่เตรียมมาน้ำแดงกับประทัดนะคะ
เพราะว่าที่ต้องแก้บนที่ผ่านมาได้โชคลาภจากประทัด
เขาบอกตัวเลขไม่ต้องกลับเลยเขาบอกแบบนี้นะ
ทำให้ได้ทรัพย์เข้ากระเป๋าจำนวนหนึ่งไม่เปิดเผยไปได้เท่าไหร่
คราวนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาบเพราะใกล้จะถึงรางวัล
การประกาศรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
นอกจากนี้ยังร่วมทำบุญกับทางวัด
เพื่อร่วมสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อีกด้วยค่ะ

ตามที่พระพยอมท่านเคยว่าไว้
ว่าก่อนที่จะไปไหว้ไอ้ไข่อย่าลืมไหว้พระพุทธรูป

เราต้องศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน
เรื่องของโชคลาภเรื่องของอะไรต่างมันค่อยตามมา
แล้วก็ท่านก็บอกว่าก็อย่าไปอะไรกับเรื่องนี้มาก
สุดท้ายก็ต้องทำมาหากินแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แต่ละบุคคลแต่ละดวงคนมันก็ไม่เหมือนกัน

แต่ว่าที่เรานำเสนอก็เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเข้าไปกัน
นะครับ ไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะวัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกาปทุมธานี
ประชาชนก็ไปสักการะขอพรจากพระพุทธรูปหลวงพ่อใจดี
หลวงพ่อองค์ดำแล้วก็หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่นะคะ
แล้วก็วัดนี้ก็มีไอ้ไข่เช่นเดียวกันค่ะ
ไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่นะคะ
ไปส่องอ่างน้ำมนต์อ่างศักดิ์สิทธิ์
พร้อมกับเนี่ยคุณผู้ชมชมอุโบสถ

อุโบสถนี่นี่อ่างนี่แหละค่ะที่เขาไปส่องกันนะฮะ
แล้วจะบอกว่าใครอยู่แถวนั้นหรือว่าใครไม่ได้อยู่แถวนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่รสลินอ่านแล้วอยากไปเชิญนะคะ
พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ เก้าโมงสามสิบเก้า นาที
ถือเลิกงามยามนี้อุ้ยอุโบสถสวยมากนะคะ
ถือเลิกงามยามดีค่ะที่นั่นจะมีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาไทย
มีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลไอ้ไข่ด้วยนะคะ
แล้วก็หลังเสร็จสิ้นพิธีก็จะมีการนำไอ้ไข่เนี่ย
ให้ประชาชนที่เข้าไปร่วมในพิธีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาปทุมธานี
แตกแน่นอนถ้าบอกว่าจะแจกไอ้ไข่แบบนี้นะ เดี๋ยวคนไปแน่ นะฮะ ใช่ปลุก นะ
ไปต่อที่ลบบุรีครับยังไม่หมดซะทีเดียวนะฮะกับเรื่องของสาขาไอ้ไข่นี่แหละฮะ
ที่วัดโพศีตะบนบางงาอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีครับ
เมื่อวานเนี่ยมีพิธีบวงสวงไอ้ไข่เช่นเดียวกันเหมือนที่อื่นนะฮะ
หลังจากอันเชิญมาจากต้นต่อเลยครับวัดเจดีนครศรีธรรมราช
ในโอกาสเดียวกันนะฮะความศรัทธาของญาติโยมก็เยอะเหลือเกิน
ก็เลยมีการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมกันไปด้วยเลยนะฮะ
ภายในวัดก็มีโรงทานครับนำอาหารขาวหวานกว่าห้าสิบโรงทานนะ
ไปเอาไว้ให้บริการประชาชนที่ไปร่วมงานกันอิ่มน้ำสำราญกันไปนะฮะ
แล้วก็ก่อนเดินทางกลับเนี่ยพระอธิการบรรหารปัญญาทะโรนะฮะ
เจ้าอาวาสวัดโพศีก็มีการแจกนะวัตถุมงคลให้กับประชาชนกลับไปบูชาที่บ้านด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับ
ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่เดี๋ยวช่วงหน้าก็จะพาไปดูกันด้วยนะครับ